คุณผู้ชมครับเลขคลิกชีวิตในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับ
เพราะว่ามีเรื่องของตัวเลขที่หลายคนสงสัยมันดีไม่ดียังไงโดยเฉพาะประเด็นของเลข
ถูกต้องค่ะสำหรับเลขนี้นะคะ คนชอบถูกเหน็บ
ใครใช้เลขนี้จะต้องบอกว่าเขี้ยวเขี้ยวเรื่องเงินจังเลยอะ
เลขนี้เนี่ยเหรอครับหกหนึ่งหนึ่งหก ค่ะ
ทั้งที่ในความจริงนะคะไอ้เที่ยวเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนเล็กนิดเดียว
ส่วนดีๆของ หนึ่งหนึ่งหก มีอีกเยอะ นะคะ ครับ
ในเรื่องของการมองการไกลวิสัยทัศน์เยี่ยม
เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับเลขหนึ่งนะคะ เป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์
ซึ่งแน่นอนเป็นความฉลาดเป็นความโดดเด่นเป็นผู้นำ

ส่วนเลขหกก็เป็นเลขที่โดดเด่นเหมือนกัน
แต่เป็นโดดเด่นในลักษณะที่สังคมยอมรับ
ในความเก่งความน่ารักความสวยความงามนะคะ

ผู้ที่ใช้เนี่ยก็จะต้องรู้สึกว่ามีแรงผลักดัน

ค่ะ ดังนั้นค่ะเราก็เลยมาดูกันเรื่องของการมองการไกลนะคะ
ยังสามารถเข้าถึงจิตใจคนได้ด้วยเลขหกอยู่แล้ว
การที่เขาจะวางแผนโครงการต่าง

เขาจะมองระยะยาวจนถึงแผนเสร็จ
แผนเสร็จแล้วทำอะไรต่อต่อยอดอะไรได้อีกนะคะ

ซึ่งเหมาะกับอาชีพของผู้บริหาร
และนักวางแผนโครงการระยะยาวค่ะ
แล้วอีกอาชีพหนึ่งที่เหมาะมากๆเลยก็คือนักบัญชี

เพราะเมื่อกี้เราแอบเท้าความไปแล้วว่าเป็นเรื่องของเงิน
เป็นเรื่องของการนำทรัพยากรทั้งบุคคลทั้งงบประมาณ

เอาเป็นว่าทุกบาททุกสตางค์ไม่มีกระเด็น

แล้วนักกฎหมายเนี่ยจะได้ในเรื่องของความละเอียดของการอ่านเอกสาร

ก็มีความละเอียดในการทำงาน ว่างั้น เถอะ ใช่ ใช่

เพราะเขาทั้งละเอียดและเขามองแล้วว่ามันเหมาะสมไหม

ดังนั้นเรามาดูเรื่องวิถีชีวิตเขาบ้างดีกว่าค่ะ
วิถีชีวิตของคนที่ใช้เลขแบบนี้ ใช่

ทุกอย่างทำตามขั้นตอนและต้องเป็นไปตามแผน
ถ้าไม่เป๊ะก็ไม่สมบูรณ์ครอบครัวก็จะไม่ดี
ดังนั้นคบกับคน หนึ่งหกหกหนึ่ง ทำใจไว้นิดนึง
ยังไงฮะก็คือจะมีความเป๊ะในการใช้ชีวิต
ใช่อาจจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนค่อยคบ
เรียนรู้นิสัยใจคอค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วค่อยแต่งงาน

ไม่มี shortcut คือต้องรอรักแล้วรอหน่อยนะคะเออประมาณนี้
เอาเป็นว่าคุณผู้ชายใครที่จะไปจีบผู้หญิง

คุณต้องมีวิธีการแล้วก็มีกระบวนการในการ จะไปจีบเขานะถูกต้อง
แต่ว่าดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีชีวิตมั่นคงแน่

เอาเป็นว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ย
เห็นบอกว่าเลขนี้มันเหนียวอยู่แล้ว
เหนียวอยู่แล้วแต่เหนียวแล้วมันเป็นผลดีเนาะ
เพราะว่าทำงานก็เก็บเงินได้นะคะ
แล้วจะใช้เงินก็ไม่ฟุ่มเฟือยใช้ ในสิ่งที่ถูกที่ควรนะคะครับ
ก็ขอสรุปเลยละกัน ง่ายมากเลย
สรุปเลยว่า หนึ่งหกหกหนึ่ง ถือเป็นเลขที่ดีนะคะ
และยังอยู่ในกลุ่มของเลขที่ปลอดภัยใช้งานได้เลยเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าเลขนี้อาจจะมีข้อเสียนิดนึง
ถ้าเราคบกับคน หนึ่งหกหกหนึ่ง หรือว่าเรามีลูกน้องหรือมีเจ้านายก็ตาม
ก็ต้องทำใจนิดนึงเรื่องความจุกจิกจู้จี้ มีบ้างแหละ อ่า

แต่โดยรวมถือว่ามั่นคงเป็นปึกแผ่นทุกอย่างของการกระทำคือเหตุผล
ครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวในสัปดาห์หน้า
ยังมีอีกหลายเรื่องหลายเลขให้ได้ติดตามในช่วงของเลขคลิกชีวิต
ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปอนะครับ อาทิตย์หน้าคุณผู้ชมพลาดไม่ได้ ขอบคุณนะคะ
สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเป็นเท่าแก่หรือว่าสาวที่เป็นนักธุรกิจ
เขาบอกเลยว่าเลขนี้เป็นเลขหงติดตามกันได้อาทิตย์หน้าครับ